คุณผู้ชมครับที่นครศรีธรรมราชครับ
ผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมว่ารันทศไหม

เป็นเบาหวานเนี่ยแล้วอยู่บ้านคนเดียว

อืมร่างของเธอกระแทกพื้นใต้ถุนเสียชีวิตเลยฮะ ค่ะ

ไปที่เกิดเหตุในพื้นที่ชุมชนมอนตะบนท่าวัง

โดยบ้านหลังเกิดเหตุนะครับเป็นบ้าน
ยกพื้นสูงครึ่งปูนครึ่งไม้

ขออภัยครับคุณกรยาอายุสี่สิบหกปีสภาพเปลือยนะนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่
ตรวจสอบเบื้องต้นพบเพียงบาดแผลที่เกิดจากโรคเบาหวานนะครับที่เท้าทั้งสองข้าง
สอบถามคุณสุชาติแฟนของผู้ตายเล่าบอกว่าผู้ตายเป็นเบาหวานมาหลายปีแล้ว
มีแผลที่เท้าทั้งสองข้างผู้ตายอาศัยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
ส่วนเขาเนี่ยจะแวะมาก็ตอนเช้าเอาข้าวเอาน้ำมาให้
เมื่อเช้าครับเมื่อเช้าเนี่ยไปหาเห็นแฟนนอนเสียชีวิตอยู่
ว่าผู้ตายน่าจะเข้าห้องน้ำแล้วเดินไปตรงจุดที่ไม้มันผูกนะนะฮะ
มันเลยหักโพะล่วงลงไปครับกระแทกพื้นเสียชีวิต
แล้วความสูงนะคุณผู้ชมไม่ใช่น้อยสามเมตรฮะ
คุณสุชาติบอกว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุซ้ำแบบนี้อีก
มันเคยเกิดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมสองปีก่อน
ตอนนั้นบ้านหลังนี้อยู่กันหลายคนนอนกันอยู่พื้นไม้นะฮะ
มันก็เคยพังแบบนี้แหละตอนนั้นเนี่ยตกไปห้าคน
เพราะดีไม่มีใครเจ็บหนักตอนนั้นส่วนผู้ตายเนี่ย
หลังจากชันสูตรศพแล้วนะครับจะส่งให้ครอบครัว
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ นี่อยู่กันกี่คนอะ อ๋ออยู่ หลายคน อยู่หลายคนตอนตอนเกิดเหตุนี่แกอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวแกนอนห้องห้องแต่แก แยกห้องนอนครับ มันมีก๊อกอยู่ มันมีก๊อกน้ำผมเดินเวียนหลบบ้านเนี่ยผมมีอาต่างขึ้น ไม่ได้ยินเลย ห้องแกแยกห้องนอน อาบน้ำก็บนไดกันใช่ไหม มันเป็นก๊อกน้ำ ตอนนั้นไม่ได้ยินเลยนะ